ขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรี
ซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็พร้อมใจกันออกมาแสดงความขอโทษไปยังประชาชนที่ไม่สบายใจ
ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่อาจเกินกว่าเหตุ
ในการบุกจับอดีตพระพุทธอิสระในวัดที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นคลิปออกมานะครับ
พร้อมทั้งได้ชี้แจงถึงกรณีภาพถ่ายที่เคยไปทำงานร่วมงานบุญด้วยกัน
ยืนยันว่าไม่ได้มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษแต่อย่างใด

กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามกลับไปยังตำรวจกองปราบปราม
ภายหลังปรากฏคลิปภาพขณะเจ้าหน้าที่ทำการบุกจับอดีตพระพุทธอิสระ
คากุฏิในวัดอ้อน้อย ถึงขั้นที่นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ออกมาเรียกร้องให้หัวหน้าคอสช.
ใช้อำนาจปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและทีมบุกจับ
ที่กระทำการเกินกว่าเหตุจนกระทบกระเทือนจิตใจชาวพุทธ
และอาจบานปลายกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษอีกครั้งต่อปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
แต่ปฏิเสธที่จะทำตามข้อเรียกร้องของนายแพทย์เหรียญทอง
โดยบอกว่าจะพิจารณาเรื่องทั้งหมดตามดุลยพินิจ
ไม่ใช่จากแรงกดดันของใครคนใดคนหนึ่ง
พร้อมกันนี้ยังถือโอกาสชี้แจงภาพถ่ายสมัยที่เป็นผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งไปร่วมในพิธีหล่อพระพร้อมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
และผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ถูกสังคมโซเชียลตั้งคำถามว่า
เป็นที่มาที่ทำให้นายกรัฐมนตรี
และพลเอกประวิตรต้องออกมารีบขอโทษ
เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์และพลเอกอนุพง
ที่บอกว่าไม่ได้สนิทสนมกับอดีตพระพุทธอิสระเป็นการส่วนตัว
เป็นการไปร่วมงานสร้างพระที่ทางวัดจัดขึ้น
โดยอดีตพระพุทธอิสระได้เชิญอดีตผู้บัญชาการทหารบก
และผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น
ซึ่งก็ไปร่วมงานในฐานะพุทธศาสนิกชนตามปกติ
ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องนำมาเป็นประเด็นหรือทำให้เสียหาย
ก็ดูว่าประชาชน มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจไง ก็ขอโทษแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกโอ้ยนั่นตั้งนานแล้วโอ้ ไม่เอาไม่มาถามหรอก ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ว
ก็ไม่เกี่ยว ตอนผมยังจำไม่ได้เลย โอ้โหกี่ปีแล้วสิหกเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแล้ว ผมก็รู้จักก็ รู้จักก็ตอนไปนั่นแหละ

ก็ไปร่วมงานในฐานะพุทธศาสนิกชน

ก็ไม่มีอะไรไม่บิดเบียนก็เป็นพุทธศาสนิกชนไปเยอะนะครับ
ไม่ได้ไปที่เดียวที่อื่นก็ไปมีเป็นธรรมดา
ปีนี้ก็ไปไปหลายแห่งนะฮะคงไม่มีอะไรเป็นประเด็นอะไร
ก็เรียนเรียนท่านเรียนได้เลยเรียนสังคมได้เลย
ผมไปในฐานะพุทธศาสนิกชน
เป็นนุ่งผ้าเหลืองมาเชิญก็สมควรไปก็ไป
ขณะที่เฟซบุ๊คของนักข่าวสายทหาร
ได้พูดถึงที่มาของภาพผู้นำทหารทั้งสามปอ
ตบเท้าเข้าร่วมพิธีสร้างพระเบิกเนตรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไว้อย่างน่าสนใจ
ซึ่งร่ำลือกันว่ามีเป้าหมายเพื่อเสริมดวงชะตาบารมี
โดยใช้พลังทหารระดับแม่ทัพนายกอง
เป็นพิธีที่จะทำให้กองทัพกลับมามีอำนาจอีกครั้ง
เช่นเดียวกับอดีตพระพุทธอิสระก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
จำเป็นที่จะต้องใช้ผู้นำทหารทั้งสี่ทิศมาร่วมประกอบพิธีกรรม
ซึ่งทั้งหมดได้ร่วมเสี่ยงทายได้ผลลัพธ์กันไว้อย่างแม่นยำ
สรุปได้ว่าถ้าไม่ชนะคงปฏิวัติไม่สำเร็จ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน